คุณผู้ชมมาดูหนุ่มหล่อเสียงดีคนนี้นะคะ

ปล่อยมาสามอาทิตย์ตอนนี้ยอดวิว ยี่สิบห้า ล้านวิว
คือเขามีท่อนที่เกี่ยวกับแบบคาถามนต์หน้าหน้าทองที่จะมัดใจนะคะ

นี่มันมีท่อนที่บอกว่า
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
คอเวอร์กันเยอะแยะมากมายค่ะ
แล้วก็ร้องติดปากกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยค่ะ
แต่กว่าหนุ่มโจอี้ภูประสิทธิ์คนนี้จะดังได้นะคะ

จากอาชีพครูที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ

ให้เพลงดังคนดูเยอะแถมยังเปลี่ยนชื่อค่ะ

ท้ายที่สุดความปังก็บังเกิดจากเพลง
หน้าทองเป็นไงเรื่องมูมันมาจริงนะคะ

ที่แฟนแอบเห็นคุณโจอี้เข้าไป
เมนต์แซวลูกทุ่งสาวมินตรา

ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์นะคะ

ก็ไม่กล้าทักเพราะว่าวันนั้นน่ะนางเล่าให้ฟังนางก็

โอี้ก็บอกว่าน้องน่ารักมากนะคะ
แต่ไม่กล้าจีบเพราะว่าเปรียบตัวเองเหมือนหมาวัด
ไม่คิดไปเอื้อมดาวเด็ดดอกฟ้าแบบนั้นหรอกค่ะ

ได้มาสิ
จึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ จึงขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน เจอในลิฟต์ครับผมก็เลยว่าเฮ้ยผมเคยเห็นคุณในลิฟต์แบบ โอ้สาธุ
เห็นคุณในแบบในทีวีในเนี้ยผม

ผมก็เลยชอบในส่วนที่แบบเขาเป็น
นักร้องผู้หญิงที่มีความสามารถก็เลยแบบ

เรายิ่งปลื้มใจนะแบบ เลยไปอ๋อ
แบบเพลงก็เพราะคนก็สวย

ผมผมผมเป็นผมหมาวัด
เอ็นดูนี่สัมภาษณ์ในลิฟต์ป่ะคะเนี่ย

แล้วน้องก็นะคะเปิดใจกับน้องมินตาก็

จะได้เห็นมินตรากับโจอี้มาร้องเพลงด้วยกัน
สักทีหนึ่งนะ ใช่แต่หน้าทองตอนนี้ทะยาน ยี่สิบห้า ล้านวิวแล้ว เขาร้องว่าไงนะพี่แจ๊ค เชอรี่
จะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
ของที่แปะหน้าฉันทำให้เธอโดนใจ
เป็นไงฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองพี่แจ๊คร้องได้ทุกคนร้องได้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะ